วานออกงานแล้วใครจะเปิดตัวแฟนมงแฟนใหม่อะไรก็ไม่รู้

ก็ถือว่าฝ่ายชายก็เปิดตัวอยู่เหมือนกันนะ
ก่อนหน้านี้หลายคนมีการสบน้ำหน้าจียอน

เชิญเลยค่ะจียอน เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมที่อย่างที่หนูบอกครั้งที่แล้วอะค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันใช่ โอกาสพัฒนาเป็นยังไงบ้างคะจียอนไปทิศทางดีขึ้น
ณตอนนี้ก็คือแบบโอเคค่ะโอเคเรื่อยๆคือแบบเราต้องแบบเรียนรู้ด้วยกันแบบต้องใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า

นิสัยแบบซึ่งกันและกันที่อาจจะแบบ
ก็คุยกันคุยกันเรื่อยๆครับ แต่นี่หนุ่มๆคนอื่นคือไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าเราคุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ไม่เข้ามาได้ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ต่างต่างคนต่าง
ก็โสดอยู่ พูดถึงฮั่นพูดถึงจียอน
คนนี้คุณผู้ชมงานเข้าคุณผู้ชมเมื่อวานนำ
เสนอไปแล้วค่ะไอซ์ปรีชยาค่ะมี

เผยชื่อต้องเปิดเผยแล้วล่ะค่ะชื่อน้องคุกกี้ออน
นะคะ ซึ่งนะคะเรื่องราวถ้าใครยังไม่ได้เก็ต

ภาพนะคะก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มหล่อน้องคุกกี้ออนาลินเนี่ย

เหมือนไอซ์ไปคุยซ้อนแล้วทางฝ่ายคุกกี้ก็

เขาคบมาสิบเดือนอยู่ด้วยกันทุกวัน
คือให้ไอซ์เนี่ยเลิกคุยกับแฟนเขาสักทีนี่
มีเป็นไลน์ด้วยที่ผู้ชายคุยกับผู้หญิง

พูดกันตรงสวดยับเลยทีเดียวนะคะ

ค่ะก็คือคุกกี้ก็ด่าพูดตรง สรุปเป็นเรื่องจริงเหรอพี่แจ๊ค

ไอซ์ปรีชยาก็จะออกงานอีเวนต์นะคะที่งานมอเตอร์โชว์

คราวนี้ดิฉันว่าไม่ต้องให้คุกกี้ทำนายกันชาวโซเชียลนี่แหละช่วยทำนายกันหน่อยละกัน

ใจเย็นนะคะชาวเน็ตฟังหูไว้หู
รอฟังไอซ์นะคะปรีชยากันอีกทีนึงละกัน

มันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครในข่าวนี้เรื่องของ
การเป็นมือที่สามอย่างนี้ค่ะถ้าโดนมาปุ๊บเนี่ยยังไง
คุณก็ผิด แต่เดี๋ยวรอฟังความจริงจากปากไอซ์ด้วยละกันนะคะ ถูกต้องน่ากลัวมาก
อย่าฟังความข้างเดียวแล้วกันเนาะใจร่มนะจ๊ะ